พี่เมื่อกี้มันจับมันมีปืนไหมแสดงนะ เอ็นเอ็นเนี่ยตัวไหน เดี๋ยวดูละเอียด น่าจะมีน่าจะมีปืน มัน

เนี่ยนั่งรอแล้ว
หนึ่งสองสามคนนะ

ต่อยต่อยหน้า อ่าสามคน มองซ้ายมองขวา
สองเก้าแปดเจ็ด ชื่อเลยชื่อออยครับ มงคล
เหมาะแล้ว เดี๋ยวไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ เนี่ย
ตัวจะออกมา อะไร ข้างหลัง จะค่อย

ใช่ ศูนย์สอง สี่หนึ่ง
นี่มาละมาละนี่ เสื้อ เนี่ยเสื้อแดงต่อย

เนี่ยโดน ยิง ผมปล่อย ปล่อยไปอันนี้ ก่อนนะ เอาดีก่อนนะ อันนี้เปิดไปช้าๆ

อยู่อะ อะ สามต่อ อันนี้

สองสามอยู่ สาม สองสาม
ปืน อ่า
ไหม ต่อยอ่า เสื้อแดงนี่โหด เสื้อเหลืองสีฟ้าอะ ช่องสาม
ก็โดนยิง อันนั้นยากนะ
น็อกยามาหน่อยยาได้เสื้อแดง เออนั้นยา ปิดประตูปิดประตู

ไปปึ๊บ เนี่ย
ไอ้ไอ้นี่

อันนี้คือออกมาใหม่ ยิงพลาดอะ
ยิงพลาด ยิงเพื่อนเพื่อนมันบังอะ ยิงพลาด

แล้วก็

เนี่ยโดน โดนแล้วโดนแล้วโดน โดน เสื้อขาว ไอ้เจ้าขาวมัน

อันนี้ สรุปว่าไอ้เสื้อขาวขาว ฟ้าปืน

เนี่ยเพื่อนมันโดนยิง อยู่โรงพยาบาลทั้งคู่ได้คนนี้น่าเสียแล้วล่ะเห็นบอก คนไหน?

เงินเข้มกับ กับเสื้อแดงอะไอ้คนที่เปิดเกมอะ ไอตัวตายชื่ออะไร นะหมดละ หมดเลยหมดเลย ใครอยู่โรงไอ้เสื้อเสื้อแดงก็อยู่โรงพยาบาลอะ
เออ คือ ไปที่เดียวกันนะโรงพยาบาลที่เดียวกัน

ษีอะ ครับ

โรงพยาบาลนะ มีครับมีครับ ไอ้กลุ่มนี้

ครับให้ กลุ่มนี้ลากกัน

ใช่ไหม ครับจีนบอก วีโก้ เป็นวีโก้ใช่ไหม
วีโก้เป็นวีโก้คันนี้ป่ะ

จอดรอ ไม่รู้